มาดูข่าวหน้าหนึ่งเป็นพาดหัวข่าวใหญ่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐเช้าวันนี้
จัดงานวิวาศพรดน้ำสังหน้าโลงบ่าวสาว
เป็นกรณีคู่รักหนุ่มสาวค่ะเขาประสบอุบัติเหตุแล้วก็เสียชีวิตทั้งคู่
ก่อนที่จะเสียชีวิตเนี่ยเขาก็ตกลงกันว่าเดี๋ยวจะแต่งงานนะคบกันมาเจ็ดปี
ตัวผู้ชายเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวบวชให้ครอบครัวบวชให้คุณพ่อคุณแม่ก่อน
แล้วจะแต่งงานแต่สุดท้ายมาประสบอุบัติเหตุและเสียชีวิตทั้งคู่
ทางครอบครัวก็เลยจัดงานแต่งงานให้เลย
แทนที่จะจัดงานศพเนี่ยแต่จัดเป็นงานแต่งงานแล้วทุกคนที่ไปร่วมงานยิ้มแย้ม
เหมือนไปร่วมงานแต่งงาน ทางคุณแม่ฝ่ายชายบอกว่าอยากจะให้ลูกชายสมหวังเป็นครั้งสุดท้าย ค่ะ
เราไปดูภาพบรรยากาศงานนี้ค่ะ
นี่แหละค่ะเป็น
เรื่องราวชวนสลดใจนะคะคู่รักหนุ่มสาวเขาประสบอุบัติเหตุ
พ่อแม่ก็เลยต้องจัดงานแต่งงานให้ในงานศพจัดงานแต่งงานที่วัดเลยค่ะ
นี่คือกำหนดชาปนกิจศพของนายอิสระสุวัฒนาหรือสปรายอายุ ยี่สิบ ปี
และนางสาวนิชาโฮมาสอายุ สิบเก้า ปีแฟนสาว
ทั้งคู่เป็นชาวอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีนะคะ
ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์เสียชีวิต พ่อและแม่ของผู้ตายทั้งสองก็จัดพิธีแต่งงานตามประเพณี
แล้วก็มีญาติญาติเพื่อนๆใส่ชุดขาวใส่ชุดดำมาแบบนี้มาร่วมงาน
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าพิธีแต่งงานในครั้งนี้จัดเหมือนงานแต่งงานคู่บ่าวสาวทั่วๆไปเลย
มีแห่ขันหมากฝ่ายชายมาจากด้านข้างเมน
ประตูเงินประตูทองขึ้นไปทำพิธีสู่ขอ
ทำพิธีรดน้ำสังหน้าโลงศพคู่บ่าวสาว
ที่ตั้งอยู่บนเมนรอการชาปนกิจ
มีการนำภาพถ่ายพรีเวดดิ้งของคู่บ่าวสาว
ที่สวมชุดไทยมาตั้งแทน
แล้วก็ให้ญาติรดน้ำสังใส่ขันใบใหญ่
มีการ์ดแต่งงานด้วยนะคะ มีสายสิญ
โยงไปที่ขันรับน้ำสังแล้วก็ไปยังโลงศพคู่บ่าวสาว
พ่อแม่ญาติเพื่อนที่มาร่วมงาน
เขาไม่ทำหน้าเศร้านะคุณผู้ชมเขายิ้มแย้ม
เหมือนกับมางานแต่งเหมือนกับมาร่วมแสดงความยินดี
ให้กับคู่บ่าวสาว ซึ่งญาติของผู้เสียชีวิตทั้งคู่
เล่าให้ฟังนะคะว่า อุบัติเหตุในครั้งนี้เนี่ย
ทำให้คู่บ่าวสาวก่อนวัยอันควรคู่นี้ต้องเสียชีวิตเกิดขึ้นเมื่อตีสอง
วันที่ สามสิบ กรกฎาคมที่ผ่านมา นายอิสระขี่รถจักรยานยนต์
พานางสาวนิชาออกจากบ้านเพื่อนเพื่อกลับบ้าน พอไปถึงถนนสุขุมวิท
กิโลเมตรที่หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ถูกรถเก๋งโตโยต้าอัลติสสีขาว
มีนายกระหนกสีแดงอายุสามสิบสองปีที่ขับมาเนี่ย
พุ่งชนท้ายอย่างจัง นางสาวนิชาเสียชีวิตในที่เกิดเหตุนะคะ
นายอิสระได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วก็ถูกส่งไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลสิริกิติ์
กรมแพทย์ทหารเรือแต่สุดท้ายก็เสียชีวิตลง
เสียชีวิตลงทั้งคู่เลยคุณผู้ชมคนขับรถเก่งคู่กรณี
นายกระหนกเนี่ยนะก็รอมอบตัวในที่เกิดเหตุ
ก็ถูกตั้งข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิต
นายกนกไปร่วมงานศพด้วยนายกนกก็บวชหน้าไฟ
อุทิศส่วนกุศลให้กับผู้เสียชีวิตทั้งสองคน
นายกระหนกคนขับรถที่เกาะเหตุทำให้ทั้งคู่เสียชีวิตบอกว่า
ตอนที่ขับรถในวันเกิดเหตุเนี่ยเพลียจากการทำงาน
ก็เลยวูบหลับจนเกิดอุบัติเหตุขึ้น
เสียใจมากไม่อยากจะให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
พอมารู้ว่าทั้งคู่เป็นคนรักกันมีแผนจะแต่งงานกัน

นายกระหนกบอกว่ามาร่วมงานศพทุกวันค่ะ
แล้วก็ช่วยเงินค่าทำศพเบื้องต้นจำนวนหนึ่ง
แล้วก็บวชอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้เสียชีวิตด้วย
ส่วนค่าเสียหายก็ต้องรอให้ทางบริษัทประกัน
เจรจาตกลงกับทางญาติ
คือทางคุณแม่ของฝ่ายชายที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
บอกว่าลูกเนี่ยคบกับฝ่ายหญิงมาเจ็ดปีแล้วนะ
คบกันตั้งแต่เรียนมต้นนะคุณผู้ชม แล้วก็ลูกชายบอกว่าขอบวชก่อน ค่ะ
ทดแทนคุณคุณพ่อคุณแม่ก่อน
แล้วก็จะไปสู่ขอฝ่ายหญิงแต่งงาน

คุณพ่อคุณแม่ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไร
อยากจะให้ลูกสมหวังครั้งสุดท้าย
จัดงานแต่งงานแทนงานศพไปเลย

คนไปร่วมงานก็ไม่อยากจะทำหน้าเสียใจ

คะ
เมื่อวานนี้แม่น้าของน้องอายเนี่ยเขามาบอกบอกแม่ ลูกได้คุยกับแม่เขาไหมเขาเคยโทรคุยกันนี่
ครั้งหนึ่งแต่น้องไปก็คุยกับนี่ไว้ครั้งหนึ่งเหมือนกันแต่เราก็คือ

มาอะไร ก็เลยบอกว่าเออในเมื่อลูกก็อย่างนี้นะก็ แม่
จัดให้ลูกไหม คุยกันนะนะจัดให้ลูกไหมเราจะได้สมหวังในความที่แบบว่า
ก่อนที่เขาจะไปจากเราไป เพื่อให้
มีความสุขว่าโอ้
สิ่งทุกอย่างที่แม่ทำให้หนูมีความสุขนะลูก
ลูกไปดีนะลูกนะทั้งคู่นะลูกนะ
ให้ลูกแม่อยู่ที่สวนสวรรค์นะลูกนะ
แหละค่ะคุณแม่ก็อย่างที่บอกคือใจสลายนะ
แต่ก็อยากจะทำให้ลูกสมหวังครั้งสุดท้ายอย่างที่เล่าไปนะคะ